หลานโหดฆ่าสับหัวทิ้งศพยายยัดหมกท่อ
เมื่อกี้ก่อนปิดเบรกญาติเขาถามว่าไงนะ

นี่แหละครับ ไอ้โดมเนี่ยฟันคอยายอายุเจ็ดสิบหกนะครับ
แล้วเอาศพยายไปซ่อนอยู่ในบ่อซีเมนหลังบ้าน
ญาติญาติมาเจอ บรรยากาศเป็นแบบนี้

ที่บ้านหนองแวงเหนือตะบนภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ที่บ่อซีเมนหลังบ้านเจอศพนางคำพรคำยุธา
ยายเขียวยายเขียวอายุเจ็ดสิบหกนี่ต้องเอาผ้ามาปิดไว้
ฟันเข้าตรงไหนล่ะฟันเข้าต้นคอสามแผล
ทอยสามแผลและที่หัวไหล่ซ้ายอีกแผลหนึ่ง

โดมอะอย่างที่ดอมบอกอะ
นายเอกชัยอุทัยดาโดมอายุยี่สิบแปดปี

ไม่ได้หนีนะคุณผู้ชมดูนะฟังนะ จะ อ๋อนั่งอยู่นี่เหรอ
นั่งอยู่นี่ตำรวจไปจับได้ที่
เถียงเถียงนาเนี่ยแต่อยู่ กลางไร่มันครับ
ซึ่งตำรวจพยายามสอบถามชื่อหวานล้อมเจ้าตัวไม่ตอบ
ยิ้มน้อย ระหว่างนั้นคุณผู้ชม มีญาติผู้ตายเดินถือขวานมา ค่ะ
มึงชั่วคักแท้มึงชั่วคักแท้คุณผู้ชม
โดมมีปฏิกิริยาไงไปดูครับ
เฮ้ยมามองผู้จับ มันคือชั่วครับที่ผมดู ลงไปลงไปลงไป เดี๋ยวเขาถึงจับจับโทษไปแล้ว ลงไปลงไปลงไป
ยิ้มเหรอ โอ้โห ยิ้ม ยิ้มสิครับ คือ
สมงสมองขออภัยคงไปหมดแล้วด้วยด้วยยาเสพติดก็เลยยิ้ม

ค่ะถ้าพี่ตำรวจไม่มาแล้วพี่คน

ไม่รู้ว่าจะมีคนเจ็บคนตายเพิ่มหรือเปล่าผมคาดเดา
นายอนุรักษ์คำยุธาลูกของผู้ตายเล่าบอกว่า
คุณผู้ชมยังไม่จบนะยังไม่พีคมาฟังตรงนี้
ก่อนพบศพนะครับก็พายโดมเนี่ยกับเพื่อนบ้านสามคนไปปลูกมันกันนะครับ
ที่ไล่ท้ายเขาภูปอห่างจากจุดเกิดเหตุไป แปดถึงเก้า กิโลเมตร
คุณผู้ชมนี่คือภาพจำลอง หลังจากกินข้าวเสร็จนะ
ก็เลยพูดว่า เดี๋ยวจะโทรโทรไปถามพี่สาวดิว่าเห็นแม่บ้างไหม
รู้ป่ะไอ้โดมได้ยินได้ยินตอบว่าไงคุณผู้ชมตอบสวนมาเลย
ไม่ต้องโทรหรอก ผมฆ่ามันแล้ว อยู่หลังบ้านอะ
ตอนแรกก็นึกว่าเออโดมคงพูดเล่นนึกว่าสมองสมองไปหมดนึกว่าพูดเล่น
ที่บอกว่าไม่ต้องโทรหรอกผมฆ่ามันแล้วมันนี่หมายถึงยายนะ
ก็เลยถามกันแล้วฆ่ายายทำไมอะโดมตอบว่าฆ่าเฉยยายขี้บ่นอะ
เธอไม่ใช่เธอสิพี่เขาเนี่ยพี่คนที่คุยกับโดมเนี่ย
ก็เลยให้เพื่อนบ้านไปดูหน่อยสิเพื่อนบ้านไปดู ไปเจอศพแม่ครับเจอศพยาย
อยู่ในบ่อซีเมนจริงจริงครับคุณผู้ชมโอ้โหตำรวจสพเมืองกาลสินครับ
คุมตัวโดมมานะครับมาสอบปากคำนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
ก็เลยพาตัวออกจากห้องสอบสวนไปคุมขังนักข่าวมีโอกาสแล้ว
นักข่าวถามมั่งเมื่อกี้ถามแล้วยิ้มตอนนี้ถามแล้วเป็นยังไงไปดูครับ
อะไรคะ อยากขอโทษยาย

ตอนนั้นที่เราก่อเหตุเนี่ยประมาณกี่โมงได้โดม โดมพูดได้นะคะ
เจ้า อ่าประมาณกี่โมงคะ

โอ้ยน้องจ๋าผู้สื่อข่าวของเราไปเดินสักใกล้เลยนะ
ญาติของผู้ตายอีกคนนึงเล่าบอกว่า
โดมมันเสพยามานานแล้วนักข่าว แล้วก็มาขอเงินยายบ่อยเลย
บางครั้งก็ขโมยเอาเอาเงินไปทำอะไรซื้อยาบ้าเสพนะครับ
ก่อนก่อเหตุคาดว่าโดมมันน่าจะขอคืนยายแล้วยายอาจจะไม่ให้
แล้วตอนที่ยายไปเปิดตู้เย็นจะเตรียมของทำกับข้าวให้โดม
มันเข้ามาด้านหลังน่าจะฟันเข้าไทยทอยก่อน
ฟันไม่ยั้งตั้งหลายแผลเจ็ดแผลนะคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็อุ้มศพยายไปซ่อนไว้ในบ่อซีเมนฮะ
โดมเคยทำร้ายคนอื่นมาแล้วด้วยนะแม้กระทั่งลูกชายของผู้ตายนะครับ
โมก็เคยฟันหัวมาแล้วเพิ่งจะหายเมื่อเดือนก่อนนะครับ
ตอนนี้โล่งใจโล่งใจอะไรอะโล่งใจที่ตำรวจจับไอ้โดมไปแล้ว
ตำรวจแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
โดยผิดกฎหมายครับโอ้โหโหดจริง